คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้เราตามกันต่อนะคะ
กรณีที่มีการยิงกันคาบัลลังศาล
ภายในห้องพิจารณาคดีศาลจังหวัดจันทบุรี
เมื่อวานที่ผ่านมากลายเป็นข่าวคลึกโครมนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสามคนด้วยกัน
แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองคนนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะมีความคืบหน้าด้วยนะคะ

พลตำรวจตรีธารินเป็นคนก่อเหตุ
จังหวะที่ตำรวจศาลจะเข้าไประงับเหตุ
ปรากฏว่าตำรวจเกิดอาการโรคประจำตัวกำเริบ
ก็เลยยื่นยื่นปืนให้กับเสมียนทนายฝ่ายโจทย์
ซึ่งเสมียนทนายฝ่ายโจทย์เป็นคนลั่งไก่ลั่นไก่สังหารพลตำรวจตรีธาริน
ทีนี้ก็มีการตั้งคำถามกันต่อว่าลักษณะแบบนี้มันผิดไหม
เพราะไม่ได้มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเรื่องของการเข้าไประงับเหตุ
ล่าสุดวันนี้ค่ะ ก็มีการออกหมายจับ เสมียนทนายฝ่ายโจทก์
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคือในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการเปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่เกิดขึ้นท่านบอกว่าได้รับรายงานจากตำรวจภูธร
จังหวัดจันทบุรีว่าภายหลังจากที่ไปตรวจสอบสถานจุดเกิดเหตุ
ไปตรวจยึดอาวุธปืนปลอกกระสุนปืนแล้วก็ลูกกระสุนปืน
สอบพยานปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุแล้วนั้น
พนักงานสอบสวนสพเมืองจันทบุรีที่สุดแล้วตัดสินใจ
คนที่ใช้อาวุธปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำศาล
เป็นเหตุให้พลตำรวจตรีธารินถึงแก่ความตาย
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน
คือปฏิบัติการมันเริ่มแบบนี้ไปจับตัวได้ยังไง
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจเข้าไปพบรถของนายธนากร
โดยสารออกจากศาลใช้คันนี้โดยสารออกจากศาลเมื่อวานนี้นะคะ
อยู่ระหว่าง อยู่บริเวณโรงแรมเกษมสารจังหวัดจันทบุรี
ก็เลยไปร่วมกับตำรวจภูทรภาคสอง
ไปเฝ้าดูพฤติกรรมของนายธนากร
จนกระทั่งนายธนากรออกมาจากห้อง
ตำรวจเขาก็เลยแสดงหมายจับเข้าทำการจับกลุ่ม
เพื่อจับกลุ่มตัวนายธนากรมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมนี่มาดูในส่วนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกันหน่อยค่ะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
ผู้ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะ
สพเมืองจันทบุรีก็ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่

ประกอบกับลูกสาวของนายบัญชาปรมีคณพรซึ่งเป็นผู้เสียชีวิต
และนางสุภาพรปรมีคณาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ร้องขอเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะให้ความคุ้มครอง
เพราะเกิดความหวาดกลัวก็เลยจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิง
จำนวนหนึ่งไปให้ความคุ้มครองตามที่ร้องขอนะคะ
ขณะที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ญาติผู้เสียชีวิตเดินทางมารอรับศพเพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะโดยมีนางสาวเขมจิราบันทูลนิพิษ
เป็นอดีตพันรยาของพลตำรวจตรีธารินผู้ก่อเหตุ
เชื่อว่าสาเหตุที่อดีตสามีก่อเหตุดังกล่าว
น่าจะเกิดมาจากความเครียด
ใช่ค่ะถามว่าเครียดเรื่องอะไรบ้าง
ก็เครียดมาจากสามสาเหตุหลักเอาเรื่องแรกก่อนนะคะ
เครียดมาจากกรณีที่มูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุวิทยาลัยเนี่ย
คือจากเดิมเป็นฝ่ายผู้เสียหาย
กรณีที่มีการฟ้องร้องเรื่องที่ดิน สามพันแปดร้อย ไร่
มูลค่าประมาณเกือบสามร้อยล้านบาทนะคะ
จริงแล้วที่ดินตรงนี้ต้องเป็นของมูลนิธิ
มูลนิธิเนี่ยตกเป็นฝ่ายผู้เสียหาย อืม
เดิมทีเดียวเจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ย
ให้การเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายจำเลย
ก็คือเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายพลตำรวจตรีธาริน
แต่มาวันดีคืนดีค่ะ
เปลี่ยนฝ่ายไปให้การเป็นพยานฝ่ายโจทย์
ก็คือฝ่ายตรงข้ามเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เธอก็เลยมองว่ามันมีปัญหาเรื่องของความไม่ชอบมาพากล
เพราะมูลนิธิเป็นผู้เสียหายในกรณีการฟ้องร้องที่ดิน สามพันแปดร้อย ไร่
แต่เหตุฉะไหนจึงไม่ปกป้องรักษาสิทธิ์ตัวเอง
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่อาจจะทำให้พลตำรวจตรีธารินเครียด

ส่วนประเด็นที่สองอดีตภรรยาของผู้การทารินบอกว่า
ก็อาจจะเป็นกรณีที่ถูกฝ่ายโจทย์ไปร้องเรียนให้ถอดยศท่าน
อ้างบอกว่าเอาเวลาราชการมาทำคดี

แน่นอนว่าที่ผ่านมาเนี่ยคดีนี้เริ่มกันตั้งแต่คดีแพ่ง

มีการโต้เถียงกันบ่อยครั้งในศาล
มีการท้าทายต่อหน้ากัน
มีการพูดลักษณะคือดูถูกเหยียดหยาม
ถึงขั้นชูนิ้วกลางในห้องพิจารณาคดีด้วย
ตัวเธอเองเธอบอกว่าเสียใจมาก
ไม่อยากให้พลตำรวจตรีธารินอดีตสามี ตายฟรี
แทนที่จะใช้ชีวิตในบั้นปลายการเกษียณอายุราชการอย่าง
กับครอบครัวอย่างมีความสุขอันนี้นะคะ
ส่วนญาติของทนายบัญชาค่ะ
คุณผู้ชมยังไม่ได้เดินทางมารับศพนะคะ
ลูกชายของทนายบัญชาบอกเพียงสั้นทางโทรศัพท์บอกว่า

ส่วนเอกสารจะส่งต่อให้ญาติเดินทางมาดำเนินการ
คือตอนนี้ลูกชายบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูล
ทนายบัญชาเป็นทั้งทนายความแล้วก็เป็นโจทย์ด้วยนะคะ
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวเราตามกันต่อให้ค่ะ